ที่มาร่วมมือร่วมใจกันสมัครฝีแปลง

ที่สุดตรการตาลงบนสถานีสูบน้ำ
ซึ่งตั้งอยู่ริมสองฝากฝั่งของแม่น้ำที่เสื่อมโทรมนะครับ
เพื่อจะได้สร้างความตระหนักให้รู้ถึงประชาชน
เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของแม่น้ำสายดังกล่าว

ที่เห็นอยู่นี้คือผลงานศิลปะสีสันสดใส
เรียงรายอยู่บนสถานีสูบน้ำ
ตลอดแนวชายฝั่งของแม่น้ำปาซิก
แม่น้ำเก่าแก่สายสำคัญในกรุงมณิลาของฟิลิปปินส์

ผลงานศิลปะดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่มโดยรัฐบาล
ในการพยายามสร้างความตนักรู้ให้กับประชาชน
เกี่ยวกับความสำคัญของแม่น้ำ

ซึ่งได้รับมอบหมายจากหน่วยงานพัฒนาเมืองมะนิลา
เพื่อการเปลี่ยนแปลงชุมชนเมืองตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
และร่วมการรังสรรค์จิตกรรมฝาผนังขนาดใหญ่
บนอาคารของสถานีสูบน้ำ
ตลอดสองฝากฝั่งของแม่น้ำที่มีความยาว ยี่สิบห้า กิโลเมตร
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชน
ที่โดยสารด้วยเรือผ่านไปมาในระแวกดังกล่าว
หลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนที่แล้ว
โครงการบุรณะสถานีสูบน้ำฟิลิปปินส
มีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มการเข้าถึงของสาธารณะ
และกระตุ้นความสนใจของประชาชน
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์
ซึ่งมีปลาชุกชุมและเคยเป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญ
ในสมัยอาณานิคมสเปนในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ สิบแปด และคริสต์ศตวรรษที่ สิบเก้า
จากนี้โครงการดังกล่าวยังต้องการให้ภาคประชาชน
หันมาสนใจสถานีสูบน้ำซึ่งมักจะถูกมองข้าม
แต่มีความสำคัญอย่างมากต่อเมืองใหญ่อย่างกรุงมณิลา
ที่มักจะเผชิญปัญหาน้ำท่วมอยู่เป็นประจำ
จูเลียสเซบาสเตียนศิลปินรายหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการเปิดเผยว่า
ศิลปะสามารถดึงดูดผู้อยู่อาศัยในชุมชน
ให้ช่วยกันฟื้นฟูแม่น้ำได้
จากการมีสองสิ่งที่ตรงข้ามกันอย่างชัดเจนปรากฏอยู่
อย่างสถานีสูบน้ำที่มีสีสันสวยงาม
ตัดกับทางน้ำที่มีสภาพสกปรก The role of the artist is to create conversations. Uh, and uh, hopefully, you know, people would talk about it.
Something about it. It could be as simple as that, and everything will, you know, everything will fall into place eventually. เขาบอกว่าบางครั้งบทบาทของศิลปินคือก่อให้เกิดการสื่อสาร และหวังว่าคนอื่นในสังคมจะพูดถึงศิลปะบนสถานีสูบน้ำนี้ ซึ่งหลังจากนั้นก็อาจทำให้ผู้คนเริ่มตระหนักว่าควรจะท
อะไรกับแม่น้ำสายนี้บ้าง สำหรับแม่น้ำปาซิกถือเป็นหนึ่งในแม่น้ำที่ยาวที่สุดสายหนึ่งของกรุงมะนิลา ทอดผ่านย่านที่พักอาศัย
อุตสาหกรรมและวัฒนธรรมของเมืองหลากหลายแห่ง
แต่กลับเสื่อมสมลงอย่างเห็นได้ชัด
นับตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง

ผุดขึ้นตามแนวชายฝั่งของแม่น้ำ
นักนิเวศวิทยาของกรมสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติฟิลิปปินส์มองว่าแม่น้ำแห่งนี้ไม่หลงเหลือสิ่งมีชีวิตทางชีววิทยาแล้วเนื่องจากพบการปนเปื้อนสูงและคณะกรรมาธิการฟื้นฟูแม่น้ำปา
ก็เปิดเผยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาว่าเก็บขยะจากแม่น้ำได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัน
เฉพาะในช่วงหกเดือนแรกของปีที่แล้ว

บนสถานีสูบน้ำจำนวนเก้าแห่ง
ตามเรือข้ามฝากที่ให้บริการในแม่น้ำ

เดินทางไปเรียนรู้และเยี่ยมชมผลงาน
รวมถึงยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน